เหตุการณ์นี้นะครับที่เกาะช้างจังหวัดตราดนะครับท่านผู้ชมครับชายหนุ่มคนหนึ่งขับรถป่วนทั้งเกาะเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ต้องไปรองับเหตุแต่กว่าจะได้ตัวเนี่ยโอ้โหแทบแย่ฮะ
นี่เขาไม่ยอมออกมานะฮะทำทุกวิถีทางแล้ว
เมื่อสักครู่นี้เอาปืนไฟฟ้าเนี่ยยิงใส่เข้าไปนี่ยังทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ
แล้วถนนบนเกาะช้างนี่ที่ตราดนี่โอ้โหเห็นไหม ใช่

ก็ไม่ได้ว่ามีถนนแบบกว้างใหญ่หลายเลนไงเห็นไหม

คนที่เป็นคนขับรถยนต์สีฟ้าเนี่ยฮะ
คือนายนิธิศักดิ์ศรีสืบสายอายุสามสิบแปดปีเขาเป็นชาวโคราชนะฮะ
ไม่รู้ยังไงนี่ขับรถมาที่เกาะช้างจังหวัดตราดนะครับ
ขับสายไปสายมาก่อกวนผู้ใช้รถใช้ถนน
แถวถนนจากบ้านหาดทรายขาวไปบ้านมาบค้างคาวในตะบนเกาะช้าง
ชาวบ้านก็แจ้งตำรวจให้มารองับเหตุ
พอมาถึงเนี่ยพบว่าไปชนท้ายรถบรรทุกแล้ว
นี่ฮะ แล้วตำรวจก็เลยต้องขับรถอีกคันหนึ่งประกบท้ายเอาไว้
คือความจริงตำรวจบอกก็ไม่ได้อยากจะประกบขนาดนี้นะ
แต่เป็นจังหวะไล่ตามอยู่แล้วเบรกกระทันหันชนท้ายรถบรรทุก
ตำรวจก็เนี่ยฮะจังหวะก็จิ้มท้ายเข้าไปหน่อยนึง
แล้วก็พยายามลงมาเนี่ยนะครับเพื่อจะให้เขาเนี่ยออกมาจากรถ
แต่คนขับรถคือนายนิธิศักดิ์ไม่ยอมลงจากรถนะครับ
เปิดกระจกออกมาตะโกนต่อว่าท้าทายต่างนานา
แล้วช่วงก่อนที่จะเนี่ยฮะ ก่อนจะต้องทุบเนี่ยนะทั้งกระจกซ้ายกระจกขวาเนี่ย
เพื่อจะเอาตัวออกมาเนี่ยนิธิศักดิ์นี่เขาเอ่ยปากก่อน
เขาบอกถ้าจะให้เขาลงนะขอเงินหมื่นนึง
แล้วขอหลายอย่างมาก ขอสาวสวยอีกหนึ่งคน
ขอกินพิซซ่า ขอพบนายกจะพบนายกลุงตู่ด้วย
ขอพบในอำเภอกเกาะช้าง ขอพบภูมิกับการสพเกาะช้าง
คำขอเขาเยอะมาก
ภูมิกับบอกอย่างอื่นเนี่ยคงหาให้ไม่ทัน
แต่ว่าถ้าจะพบภูมิกับเนี่ยผมอยู่ที่นี่ ค่ะ

พอภูมิกับการสพเกาะช้างไปคุยด้วยก็ไม่ยอมลงมา
ชักมีดออกมานะฮะขู่จะทำร้ายเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ต้องทุบกระจกรถทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
เพื่อเอาตัวออกมา ก็ไม่ยอมออก
นี่เห็นไหมเอาปืนไฟฟ้ายิงใส่เข้าไป
ใช้มีดที่มีอยู่ปัดกระสุนอีก
กระสุนจากปืนไฟฟ้า ทำยังกันในหนัง
สุดท้ายต้องใช้สเปรย์พริกไทยยิงใส่นะครับ

สเปรย์พริกไทยยิงใส่ก็เปิดล็อกแล้วก็คุมตัวออกมา
เดี๋ยวดูตอนนี้เห็นไหมฮะสเปรย์พริกไทยพ่นใส่ไปแล้ว แล้วเปิดล็อกแล้วเอาตัวออกมา โอ้โหนี่ นิติศักดิ์ยังไม่หยุด นะให้นะ ต้องตะครุบอย่างนี้เลย โอ้ ยยังยังดิ้นอ้อไม่หยุดจริงๆอะ โอ้โหเจ้าหน้าที่กี่คนเนี่ย โอ้โหแล้วนี่รถรถติดกันแบบเกือบ
ชั่วโมงอะ สุดท้ายเอาขึ้นรถกระบะของตำรวจไปได้ ตอนขึ้นรถกระบะไปนี่แม่เพื่อพาไปโรงพักนะฮะ
ยังมียงมียิ้มอีกนะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไปโดนตัวไหนมา

นี่นี่หน้าไม่ค่อยสลดเลย ตะโกนด่าอีกต่างหาก

ชาวบ้านเขาก็มาตะโกนต่อว่ากัน คือเขาก็ มาเที่ยวใช่ไหม
ต้องไปทำงานทำมาหากินต้องมารถติดกันอยู่ตรงนี้นะฮะ
รถติดยาวเหยียดเลยนะครับเกือบชั่วโมงนะครับ
ตำรวจไปตรวจค้นรถของนายนิธิศักดิ์นะฮะ
รถยนต์นิสันมาสคันสีฟ้าเนี่ยไม่มีพวกสิ่งผิดกฎหมาย
หรือว่ายาเสพติดนะครับแต่มียาระงับประสาท
แล้วก็ยากันชักนะฮะสองถุงใหญ่นะครับ
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบประวัติต่อว่าเขามีอาการทางจิตประสาทอะไรยังไงหรือเปล่า
แต่เบื้องต้นก็พาไปโรงพักเพื่อไปสงบสติอารมณ์ก่อนนะ
ถ้าอาการสงบลงก็จะสอบปากคำต่อไปเดี๋ยวต้องตามหาญาติด้วยนะครับ ค่ะ
เขาก็ชนชนรถเห็นว่าชนไปหลายคันอยู่นะ แล้วมียิงยางเลยไหม ไม่ได้ยิงยางครับ

ก็อาศัยช่วงทีเผลอก็ช่วงเจรจาก็ไปปล่อยลมรถแค่นั้นแหละ
ได้รับความร่วมมือกับชาวบ้าน เขาก็เอารถกันไว้
อ่า ระทึกกันเลยวันนี้ ค่ะ
โอ้โหแต่ถ้ามีอาการป่วยทางจิตทางประสาทจริง